วันพรุ่งนี้เป็นวันแรงงานนะคะ
ก็เลยมีการเปิดเผยถึง สาม อันดับอาการที่วัยแรงงานนั้นเจ็บป่วยฉุกเฉินมากที่สุดค่ะ
โดยอุบัติเหตุยานยนต์ก็ยังคงครองแชมป์ในปี สองพันห้าร้อย
เลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
เปิดเผยว่าวัยแรงงานถือเป็นกำลังหลักสำคัญในการพัฒนาประเทศ
แต่คนกลุ่มนี้เป็นอีกกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากที่สุด
ที่จะมีโรคและอาการเจ็บป่วยฉุกเฉินคุกคาม
โดยสถิติโรคฉุกเฉินปี สองพัน
โดยเฉพาะในช่วงวัยทำงานอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี
พบว่ามีการแจ้งเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉินผ่านสายด่วน หนึ่งหกหก
เรื่องอุบัติเหตุยานยนต์มากที่สุดค่ะ
รับแจ้งเหตุในผู้ชาย สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ครั้ง
ผู้หญิง หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ครั้ง
รองลงมาก็คือมีอาการป่วยอ่อนเพลียอมภาษณ์เรื้อรัง
รับแจ้งเหตุในผู้ชาย หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้ง
หญิงอีก หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบ ครั้ง
และอาการปวดท้องหลังเชิงกรานชาย หนึ่งหมื่นยี่สิบสี่ ครั้ง
หญิง แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบ ครั้งค่ะ
สำหรับสาเหตุที่คนวัยทำงานเป็นโรคมากขึ้น
เพราะว่ามีความเครียดไม่มีเวลาพักผ่อน
ใช้เวลาอยู่กับการทำงานค่อนข้างมาก
คนเมืองเองนะคะก็ต้องเผชิญกับความเครียด

ทำให้ส่งผลต่อสุขภาพอย่างหนักเลยค่ะ
ที่น่าเป็นห่วงก็คือโรคหลอดเลือดสมอง
หรือภาวะที่สมองขาดเลือดไปเลี้ยง

ส่งผลให้เนื้อเยื่อในสมองถูกทำลาย
การทำงานของสมองหยุดชะงัก
ปัจจัยเสี่ยงก็คือผู้ที่มีโรคความดันโลหิตสูง
ไขมันในเลือดสูงโรคหัวใจสูบบุหรี่เป็นประจำ

โดยผู้ป่วยจะมีอาการแขนขาอ่อนแรงเฉียบพลัน
มึนงงทรงตัวไม่ได้
ใบหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวพูดไม่ชัด
ทุกอาการนี้จะเกิดขึ้นพร้อมกันฉับพลันเลยนะคะ
อกจากนี้ก็ยังมีโรคภาวะหัวใจขาดเลือด
กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน

หอบเหนื่อยอาเจียนเวียนศีรษะ
ถ้าพบผู้ที่มีอาการดังกล่าว

เพื่อขอความช่วยเหลือทางการแพทย์ค่ะ

คุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วก็เป็นคนที่ทำอาชีพใช้แรงงาน
อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณต้องการอะไร

เพราะพรุ่งนี้อาจจะมีมาตรการออกมาบ้างนะครับ
ก็ส่งเข้ามาได้ขึ้นหน้าจอของเรานะครับ